เดี๋ยวช่วงนี้จะขอพาไปหาอะไรอร่อยทานกันก่อน
โดยเฉพาะสายหวานนี่อยากจะพาไปทานขนมไทย
ขนมไทยโบราณอร่อยเดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วนะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นสูตรแบบโบราณต้นตำรับจริง

ใครชอบทานบัวลอยบ้าง
เดี๋ยวจะพาไปทานบัวลอยสูตรโบราณกันค่ะ
แล้วไม่ใช่บัวลอยธรรมดานะร้านนี้เขาบอกว่าไส้แตก

นี่แล้วก็มีหลากหลายเมนูกะทิแตงไทยทับทิมกรอบก็มีนะคะ
แต่ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขนมบัวลอยไส้แตกสูตรโบราณ
ขายอยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
จากบัวลอยแล้วก็มีอีกหลายอย่างอย่างที่บอกไป

เขาใช้เป็นแบบพวกผักผลไม้
อย่างเช่นฟักทองเผือกอันชันใบเตยอะไรแบบนี้ค่ะ
มาเป็นส่วนผสมในการทำบัวลอยสมุนไพรนะคะ
บัวลอยไข่หวานก็จะมีสูตรเด็ดในการทำ
ก็คือจะใช้ส่วนผสมของแป้งที่มีความเหนียวนุ่มหนึบ
โอ้โหแค่พูดส่วนประกอบก็อยากทานแล้วนะคุณนะ
แล้วก็จะมีหอมกลิ่นกะทิด้วย

ทานแล้วจะรู้สึกถึงความมันที่มันเข้มข้น
สำหรับไข่หวานใครชอบทานไข่หวานนะคะ
ไข่หวานไข่ขาวมันจะแข็งกำลังดีไม่แข็งจนเกินไป
น้ำกะทิมันก็จะไม่หวานจนเลี่ยนหวานแบบกลม
ตัดกับเม็ดบัวลอยที่มันนุ่มเหนียวอะคุณ
ถ้าใส่ไข่ก็จะได้รสชาติของไข่ที่มันแตกต่างกัน

บางคนก็ทานเป็นแบบไข่เค็มมันหวานเค็มเข้ากันดี
แบบนี้อร่อยมากมีทั้งแบบร้อนแบบเย็นให้เลือก
ราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าจุดเด่นของบัวลอยที่ร้าน
จะเน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ได้เน้นแป้งมากนะคะ

มีความแตกต่างจากบัวลอยทั่วไปก็คือกลิ่นหอม

ก็คือถ้าคุณทานสีม่วงคุณจะได้รสชาติของเผือกเลย

ข้าวโพดเหลืองใช่ไหมแห้วก็คือจะได้แบบรสชาติรสสัมผัสของมันจริง
แล้วก็มีมะพร้าวโรยหน้าด้วย
เวลาเคี้ยวมันก็จะกรุบกรอบคือเขาผสมแห้วลงไปด้วยนะคะ
บัวลอยไข่หวานไส้แตกเนี่ยนะเป็นบัวลอยไข่หวานสูตรใหม่
สูตรโบราณที่แบบดัดแปลงมาใหม่คุณนึกออกไหม
ค้นสูตรเองแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าด้วย
ไข่หวานจะทำจากไข่ไก่สดนะคะลวกด้วยน้ำเชื่อมอืม
ต้มด้วยเวลาที่มันพอเหมาะมันจะทำให้ไข่แดงเป็นมะตูม
แต่ว่าไข่ขาวมันไม่แข็งจนเกินไป
แล้วก็กะทิก็คือทำจากหัวกะทินะคะ
นำไปอบเทียนให้มันมีกลิ่นหอมแบบสูตรโบราณเลยค่ะ
คุณนอกจากนี้ก็มีการใส่น้ำมะพร้าวสดแทนน้ำตาลลงไป
เพื่ออะไรรู้ไหมอะไรเสริมความกลมกล่อมให้น้ำกะทิ
พอทุกอย่างมันมาผสมกันกะทิที่มันมีความหอมแบบโบราณ
แป้งที่มันมีหลากสีมีแบบสมุนไพร
มันจะดูสวยงามน่ากินกินแล้วเขาบอกว่ามันจะไม่ไม่รู้สึกหิวน้ำ
มันจะชุ่มคอเพราะว่ามันไม่ได้หวานแสบคอไงคุณ
มันไม่มีน้ำตาลเหมาะกับคนรักสุขภาพนะ
บัวลอยไข่หวานที่นี่มันจะมีความแตกต่างจากที่อื่น
โดยเฉพาะสีสันและลูกที่มันใหญ่
คุณดูวิธีการทานกินไข่ทั้งลูกลูกใหญ่มากเพราะว่าข้างในมันมีไส้
นี่ไงกัดเข้าไปนี่ไส้แตกเลยค่ะคุณ
แตกในปากเลยนะคุณใช่ส่วนนี้เป็นไข่หวาน

ใครอยากจะไปลองชิมไปกันได้นะคะ
สมุนไพรแบบไส้แตกไส้ทะลัก
ที่ทำมาเป็นบัวลอยอะไรแบบนี้
มันดูเข้ากันได้อย่างลงตัวมากเลย
แวะกันไปเลยค่ะห้าแยกประตูเหล็กถนนพะหนโยธิน
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ตอนแรกดูข่าวนี้ก็มีความสุขดีหรอก
แต่พอเห็นเขากินแล้วรู้สึกอิจฉาตาร้อน
เพราะดูท่ากินของแต่ละคนแล้วมันดูอร่อยนะ
พี่เขากินจริงจังกันมากจ้วงเอาจ้วงเอาอะค่ะ
คุณดูสินะน่าทานมาก
คือบัวลอยเนี่ยเป็นขนมสุโบราณนะ
ที่หาทานยากแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะว่าวิธีการทำมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ก็จะดัดแปลงกันไปต่างนานา
เพราะว่าเพิ่มจุดขายให้กับร้านด้วยอย่างร้านนี้
เขาก็มีสูตรที่มันเป็นแบบไส้ไส้ล้นอย่างนี้
เห็นไหมลูกมันจะใหญ่กว่าบัวลอยเล็กธรรมดา
แต่ว่าได้เนื้อสัมผัสที่มันแบบกำลังดี

กินกันให้ไส้แตกเลยคุณ
ราคาถูกด้วยยี่สิบห้าบาทอย่างนี้ค่ะ

สองฟองสามฟองสี่ฟองก็เลือกกันเข้าไป
แล้วนี่ไข่หวานเขานี่ทีเด็ดเลยคุณ

ดูแล้วเนี่ยแบบเป็นคุณภาพจริงนะเขาทำมา

ต้องร้องเพลงนี้แล้ว จริงค่ะ